ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมกันหน่อยนะคะ
พ่อของน้องซึ่งเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ออกมาร้องกับสื่อบอกว่าน้องขี่รถมอเตอร์ไซค
น้องอายุสิบสี่ปีขี่รถมอเตอร์ไซค์
โดยที่ไม่สวมใส่หมวกกันน็อก
แล้วปรากฏว่าตำรวจที่ท้องที่เขาไปเจอ
พอเจอเสร็จปุ๊บเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเนี่ยนะคะ
ไล่จับน้องค่ะไล่จับโดยการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

สุดท้ายน้องไปประสบอุบัติเหตุ
ชนเข้ากับต้นไม้และน้องก็เสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดเนี่ยตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องออกมาร้องสื่อ
แล้วก็แจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วด้วย
อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ โทรศัพท์เครื่องไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง เรียกรถดีกว่าเรียกรถเอา น้องเป็นไรพี่ น้องเป็นไร อะไรครับ รถมันชนอะไรล่ะผมมันจะหนีไง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปต้นเรื่องเอามาให้ดูกันก่อนนะคะ
ตำรวจพยายามที่จะไล่จับน้อง
อายุสิบสี่คนนี้ค่ะจนน้องไปประสบอุบัติเหตุ

ที่เป็นพลเมืองดีเขาก็จอดรถกระบะ
แล้วก็ลงไปถามว่าน้องเขาเป็นอะไรน้องเขาเป็นอะไรเนี่ยนะคะ

คุณพ่อของน้องก็คือนายฉลาวอินทวงอายุห้าสิบสองปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนยางนางหมู่หนึ่งตำบลนาซายค่ะ
ก็นำคลิปนี้มาร้องเรียนกับสื่อมวลชน
ว่าลูกชายก็คือเด็กชายธนาวุฒิอินทวงอายุสิบสี่ปี
ขี่รถจักรยานยนต์ไปประสบเหตุชนเข้ากับต้นไม้
เสียชีวิตเนื่องจากว่าตำรวจไปไล่กวดแบบนี้นะคะ

สักประมาณสิบโมงของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ค่ะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองแต่น้องเนี่ยไม่ได้สวมหมวกกันน็อก

หนึ่งของสพเมืองนครพนม
ขี่รถจักรยานยนต์ไล่จับลูกชาย

ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์นั่นแหละค่ะหลบหนี
แต่ถูกตำรวจไล่จี้อย่างกระชั้นชิดและเป็นเหตุให้น้องไปประสบอุบัติเหตุแบบนี้
แล้วน้องก็เสียชีวิตหลังเกิดเหตุนะคะได้มีพลเมืองดีค่ะ
ตามคลิปเลยนะขับรถผ่านมาแล้วก็ใช้มือถือเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์ดังกล่าวเอาไว้เป็นหลักฐาน
ตำรวจยังได้พยายามที่จะกระชากร่างของลูกชายก็คือน้องอายุ สิบสี่ ปีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
คำนึงถึงความปลอดภัยของน้องและไม่ได้รีบประสานชุดกู้ภัยชุดกู้ชีพ
มาช่วยเหลือนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลก่อนที่พลเมืองดีจะช่วยกันนะฮะช่วยนำตัวน้องเนี่ยส่งโรงพยาบาล
และสุดท้ายลูกชายเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งทางครอบครัวมองว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าและจงใจจะทำร้ายลูกชายก็คือน้องอายุสิบสี่ปีหรือเปล่า
จากนั้นเนี่ยนะคะทางครอบครัวก็นำศพนะคะมาประกอบพิธีทางศาสนา แล้วก็มีการทำพิธีฌาปนกิจศพไป
ก็คือ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยตำรวจจราจรในดังกล่าวเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ไม่เคยมาเจรจาไม่เคยมาดูแลไม่เคยมารับผิดชอบกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเลยนะคะ
ห่อไปเลยค่ะไปร้องทุกข์ต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอเมืองนครพนมนะคะ
และเข้าไปเจอตำรวจด้วยนะคะที่สพนครพนม
เพื่อให้ดำเนินคดีกับตำรวจจราจรคู่กรณี
นอกจากนี้เรียกร้องให้มีการตรวจสอบเอาผิดทางวินัยด้วยนะคะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นการทำเกินกว่าเหตุญาติบอกแบบนี้
และเป็นต้นเหตุให้ลูกชายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยเบื้องต้นตำรวจเชิญตัวพยานมาแล้วค่ะ
พยานก็คือคนที่ถ่ายคลิปที่ขับรถกระบะตามมานั่นแหละ
และรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีตามตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะคะเรื่องที่มันเกิดขึ้นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็โทรไปสอบถามข้อเท็จจริงนะคะกับพันตำรวจเอกกิติภูมิสุวรรณไตร

ท่านบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
ตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เช่นเดียวกันค่ะกับพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันเป็นผู้การ
จังหวัดนครพนมนะฮะก็บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารหลักฐานยังพบว่าวันเกิดเหตุ
ก็คือสักประมาณบ่ายโมงของวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ยนะคะมีการลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพเมืองนครพนมระบุว่าผู้ตายเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มเองค่ะแล้วก็เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็น้องก็เสียชีวิตด้วยนะคะเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันยาวนะคะ
เพราะว่าคนที่เป็นคู่กรณีต้องยอมรับว่าเป็นตำรวจด้วย
ถึงแม้ว่าส่วนหนึ่งจะทำตามกฎหมายทำหน้าที่ทำตามหน้าที่
แต่ก็มีคำถามจากครอบครัวของน้องผู้เสียชีวิตบอกว่าเอ๊ะทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า